อะคุณผู้ชมเตือนภัยกันหน่อยค่ะใครอยู่พื้นที่
ตอนนี้แก๊งและรถจักรยานยนต์อลวาดอีกแล้วอลวาด
เข้าไปลักถึงในหอพักเลยนะคะซึ่งวันเกิดเหตุเนี่ย

ส่วนอีกคันหนึ่งที่ตั้งท่าจะลักขโมยเอาไปเหมือนกัน
ปรากฏว่าทางด้านผู้ดูแลหอตื่นมาเจอพอดี
คนร้ายก็เลยทิ้งรถแล้วก็หลบหนีไป
ให้คุณผู้ชมดูภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะชัดเลย
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหอพักแห่งหนึ่ง
ในหมู่สิบที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
คนร้ายเนี่ยมากันห้าคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันมาในหอพัก

หนึ่งในห้าคนร้ายมีรูปร่างผอม

หมวกนิรภัยปิดบังใบหน้า
เปิดประตูรั้วหน้าหอพักแล้วก็เดินเข้ามาข้างใน
โดยกลุ่มคนร้ายอีกสี่คนจอดรออยู่ข้างนอก
ขับวนไปวนมาดูลาดเหล่าค่ะ
คนร้ายคนที่เข้ามาข้างในก็เนี่ยคุณผู้ชม

ทะเบียนป้ายแดงไปหนึ่งคัน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปบริเวณด้านหน้าหอพัก
่งหน้าไปทางถนนสุขประยูน

คนร้ายเนี่ยหักคอแล้วก็ต่อสายตรงเอาไว้เรียบร้อยแล้ว

ที่จะแค่ขี่ออกไปเท่านั้นเอง
ปรากฏว่าคนดูแลหอพักค่ะ
นายจอมวิไลเลิศตื่นมาเจอซะก่อน
คนร้ายก็เลยได้รถจักรยานยนต์ไปแค่คันเดียว

จากการตรวจสอบพฤติการเนี่ยพบว่า
คนร้ายใช้เวลาลงมือทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย

น่าจะเป็นมืออาชีพแน่นอนทั้งกลุ่มเลย
ตำรวจก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดนี้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ